จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะแน่นอนนะคะวันนี้ตื่นเช้ามาร่วมกระถิ่นนางฟ้า
เชอรี่ค่ะ แล้วก็พี่กิ๊กมยุรินเองค่ะและเนี่ย
ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะด้านหลังนี่นะคะ
นี่เป็นกองกระถิ่นค่ะกองกระถิ่นที่เบลล่าเนี่ยเป็นประธานนะคะ

เพราะว่าประชาชนทยอยยกมาตั้งกองละ ห้าพัน
ร้อยเก้าสิบเก้า บาทถือว่าเป็นเลขที่สวยมากนะคะ ห้าเก้า

เราก็จะมานับกันว่ากระถิ่นวันนี้เราได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็พิธีข้างในก็จะเป็นน้องเบลล่านะคะ
รวมไปถึงพี่กิ๊บมะยุลินนะคะพี่เชอรี่ค่ะ
ก็กำลังนั่งฟังธรรมอยู่นะคะก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
คือตอนแรกเราก็ตั้งใจมานะคะว่าจะมารำเลยค่ะ
ปรากฏว่ากระถิ่นที่นี่นะคะก็แบบตั้งขบวนแล้วก็เดินมา
อย่างสวยงามพร้อมเพลียงที่สำคัญค่ะ
คนที่สุพรรณเนี่ยแต่งชุดไทยกันมาแบบนี้เลยค่ะ
ใส่สบายเป็นพ่อหมื่นเป็นแบบแม่หญิงอเจ้ากันทั้ง

อจริงๆนะคะ ว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวแจ๊กกะลีนเนี่ยจะเป็นตัวแทนบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เดี๋ยวเราทำบุญค่ะฝากกระถิ่นเบลล่านะคะร่วมบุญครั้งนี้ด้วย
ขอให้ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้เห็งหมานแล้วก็ปังนะคะ
แล้วก็เลขธนบัตรที่แจ๊กกะลินหยิบมานะคะ เลขท้ายสามตัวก็คือ หกศูนย์หนึ่ง นะคะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะระหว่างที่รอพิธีเสร็จนะคะเราทำบุญกันเลยดีกว่าค่ะ
สาธุขอให้หมานหมานเฮงเรตติ้งปังนะจ๊ะสาธุสาธุสาธุเอาบุญมาฝากเราเด้อ

เรียนเชิญคุณกิ๊กยุพิน พันธ์นะครับ ได้ถวายกัณฑ์เทศน์แด่พระสงฆ์ที่ได้แสดงพระธรรม นั่นก็คือพระอาจารย์สมภพ ขอเรียนเชิญนี่นะคะ นี่ร่วมกฐินนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาเป็นว่าเราติดตามภาพบรรยากาศต่อไปเลยนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ เขาไม่รำรอบราวก่อนเลยนะคะ

คุณผู้ชมที่พี่แจ๊กกะรีนบอกนะคะว่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยคือ ต้นกฐินต้นละ ห้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะแต่มีเป็น ร้อยๆต้นเลยค่ะ ต้น ละนะ โอ้
เดี๋ยวเราค่อยรวบรวมมาอีกทีนึงว่าซีริรวมแล้วเนี่ยกระถิ่นของเบลล่าปีนี้ได้เท่าไหร่คุณผู้ชม
แล้วก็ปีนี้ค่ะนางเอกสาวเบลล่ารานีก็แต่งชุดไทยสวยสง่ามากเลยคุณผู้ชมค่ะ
สมกับเป็นท่านประธาน ไม่ใช่ประธานบริษัทค่ะแต่เป็นประธานกฐินนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมงานบุญกันครับข้างเลยนะคะ
พี่เชอรี่เข็มอับสอนก็มาค่ะพี่กิ๊กมะยุรินก็มา
พี่ทงทงมกจกนะคะแล้วก็หนุ่มรอนพัทรพลนะฮะ
หนุ่มรอนเนี่ยเขาเล่นเป็นบ่าวไงเป็นบ่าวในเรื่องคู่ซี้กันเลยแล้วเขาก็ทำบุญด้วยกันตลอดตลอดเลยคุณผู้ชมนะ
จากยอดกระถิ่นสามัคคีประจำปีนี้จะนำไปบูรณวัดกลาง
แล้วก็โบราณสถานณพระสุพรรณเจดีเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุพรรณบุรี
คุณผู้ชมค่ะโอ้โหอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
และแน่นอนว่าตอนนี้เหล่านางฟ้าของเราพร้อมแล้วที่จะบอกบุญครั้งนี้จ้าเชิญเลยจ้า
ความตั้งใจของสามท่านเลยใช่ไหมอันนี้ประธาน
เป็นความตั้งใจค่ะก็คือได้รับโอกาสจากพระอาจารย์สมทบค่ะ
ให้มีโอกาสได้เป็นประธานกฐินในครั้งนี้
พร้อมกับประธานร่วมก็จะมีพี่กิ๊กมายุรินแล้วก็พี่เชอรี่เข็มอับสรค่ะ
จริงเนี่ยเป็นความตั้งใจของพระอาจารย์ค่ะ
ที่อยากให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในงานบุญ
ที่จะได้ ทำให้คนไทยได้เข้าใจว่างานกระถิ่นจริงคืออะไร
แล้วก็อริยประเพณีที่เขาทำกันมาสืบมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล
ทำผ้ากระถิ่นอย่างไร

คือให้คนที่มาร่วมงานใส่ชุดไทยหรือผ้าไทย
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทย
อนุโมทนาสารดูด้วยนะจ๊ะอร์ตรงหลายอุ้ยคุณผู้ชมค่ะถูกต้องค่ะนี่แหละ
คุณดูสิคนไปทำบุญเดินทางอากาศร้อนแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ออร่าผลบุญมันเปล่งประกายออกมานะ
ทั้งเบลล่ารานีประธานกระถิ่นของเรา

กิ๊กมะยุรินก็สวยนะพี่เชอรี่เข็มอับสรก็สวย
แล้วคือทุกคนที่ใส่ชุดไทยตอนนี้สวยทุกคนเลย
แต่ดิฉันชอบพี่สาวเรานะพี่แจ๊กกะลีน

ขอขอเป็นแสนเป็นล้านเสียบยอดไปร้อยหนึ่ง
แต่บอกเลขธนบัตรให้เราด้วยนะใจดีสุดนะ